ส่วนกาส่งผลให้สภาพอากาศแปรปรวน
เนื่องจากว่าเครื่องที่จะมารับที่อุบลเนี่ยมาไม่ได้

สองสายการบินครับคือไทยไลออนแอร์กับสายการบิน
กแอร์ต้องประกาศยกเลิกเที่ยวบินตอนหกโมงเย็นของเมื่อวานอย่างกระทันหัน
เพราะเครื่องบินไม่สามารถลงจอดที่สนามบินอุบลราชธานีได้
โดยสายการบินไทยไลออนแอร์ที่ออกจากดอนเมืองช่วงสักประมาณบ่ายสองกว่า
ที่ต้องไปถึงที่อุบลลงจอดไม่ได้
สุดท้ายต้องบินไปลงที่อุดรครับเพื่อรอให้สภาพอากาศดีกว่านี้
แต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้แล้วต้องขึ้นจากที่อุดรย้อนกลับไปลงที่ดอนเมืองเหมือนเดิม
เช่นเดียวกันกับนกแอร์เหมือนกันครับขึ้นจากดอนเมืองห้าโมงเย็น
พยายามจะลงแล้วที่อุบลนะสองครั้งแต่ไม่สำเร็จ
เพื่อความปลอดภัยนักบินต้องเอาเครื่องกลับไปที่ดอนเมืองแล้วก็ยกเลิกไฟล์เลยครับ
ซึ่งทางสายการบินได้มีการประกาศคืนค่าตัวให้กับผู้โดยสารเต็มจำนวนครับ
แล้วก็ให้สามารถเปลี่ยนไปเดินทางกับสายการบินอื่นได้
อย่างเช่นไอเอเชียที่สามารถนำเครื่องลงจอดได้
หรือเลื่อนไปไฟล์อื่นของสายการบินเดิมก็ได้ภายในระยะเวลาหนึ่งปี
อันนี้เป็นอิทธิพลของเซินกานั่นเอง
ใช่ค่ะก็ต้องเช็คสภาพอากาศด้วยเพราะว่าพายุแปรปรวนแบบนี้อันตรายมาก
เครื่องจะขึ้นบินได้นั่นเองนะคุณผู้ชมนะยัง